คุณผู้ชมฮะเจ้าของห้องอยู่ในห้องที่คอนโดดี
อยู่มีผู้ชายแปลกหน้าเปิดประตูเข้ามา
เดินวนเวียนอยู่ในห้องโอ้โหน่ากลัวนะครับ

ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์หน่อยนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นผู้ชายคนนี้ไหมฮะ
ที่สวมใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นแบบนี้
เดินไปเดินมาอยู่ในคอนโดมิเนียมหรูแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็กล้องวงจรปิดของคอนโดแต่ละชั้นจับภาพได้

ทีนี้ครับเขาเดินบันไดหนีไฟขึ้นไปที่ชั้นห้า

แล้วก็ไปเจอพอดีกับห้องหนึ่งที่ไม่ได้ล็อกประตูเอาไว้
ผู้ชายคนนี้เปิดประตูเข้าห้องนั้นเลยนะฮะ
แต่คุณในห้องนั้นเจ้าของห้องเป็นชาวจีนก็ยังอยู่
และเขาตกใจด้วยว่ามีผู้ชายคนนี้เปิดเข้ามาในห้องทำไม
แล้วก็เดินวนเวียนอยู่ในห้องแต่ไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรไป
ไม่ได้ทำร้ายเจ้าของห้องแล้วก็เดินออกจากห้อง

เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจสนดินแดง
ตำรวจพร้อมฝ่ายสืบสวนก็ลงพื้นที่หาข้อมูล
พบว่าผู้ก่อเหตุน่าจะคือ
นายสุรศักดิ์ผู้ทองอายุสามสิบเก้าปี
หลบหนีไปซ่อนอยู่ที่บ้านเพื่อนย่านสาธรณ์

เรื่องนี้นะครับนายสุรศักดิ์ก็ยอมรับสาภาพ
ว่าเขาเองก็คือคนในกล้องนี่แหละฮะ
แล้วก็ไปก่อเหตุจริงตำรวจก็แจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถานนะครับ
ทีนี้กรรมการนิติคอนโดก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น สิบสาม พฤษภาคมตีสามครึ่งแล้วคุณ

ก็รู้เลยคนร้ายเข้ามาทางด้านหลังคอนโดนะครับ
ปีนเข้ามาแล้วก็เข้าประตูหนีไฟ

แล้วก็เดินขึ้นชั้นสี่แล้วก็เดินไปเดินมาชั้นสี่ชั้นห้านี่แหละครับ
จนไปถึงชั้นห้าห้องของนายเหวนหลงอายุสามสิบสามปีเป็นชาวจีน
เขาอยู่ในห้องเขากำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ในห้อง
ตกออกตกใจเห็นผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปในห้อง
ทีนี้เขาก็กลัวไม่กล้าทำอะไรด้วยนะฮะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินวนเวียนอยู่ในห้องไปนะครับ
แล้วก็นายเหวนเขาให้ข้อมูลบอกว่าผู้ชายคนนี้เหมือนเมายา

แค่เดินวนเวียนอยู่ในห้องตอนนั้นตัวเขาเองตัวแข็งเลย

จนกระทั่งผู้ชายคนนี้เดินออกจากห้องไป
เป็นเหตุที่ตำรวจก็เตือนประชาชนไม่ว่าจะอยู่ หอพัก
หรืออยู่คอนโดที่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยก็ตาม
แต่ท่านอยู่ในห้องตัวท่านเองท่านต้องล็อกห้องด้วย
ใช่แต่ก็แปลกใจเหมือนกันไงคอนโดหรู